แชมป์ครั้งแรกสำคัญเสมอ

เพื่อเป็นที่หนึ่งของเอเชีย

ถ่ายทอดสด สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้